เขาบอกคนนี้เป็นผู้กำกับฝีปากกล้าซะเหลือเกิน

คุณผู้ชมเตือนสติชอบอะอันนี้อะไร
คำนินทาก็เหมือนกออื้อหมา

โอ้ยตายแล้ว อะเช่น
เช่นระวังโดนแทงข้างหลัง

ก็เลยทำเอาชาวเน็ตต่างตั้งข้อสงสัยว่า

อดีตเด็กในสังกัดอย่างคุณนิก

ใช่เขามีคดีความกันอยู่เนาะคุณผู้ชม

โพสต์เตือนสติชาวโซเชียลอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวอะไรเลยกับที่ชาวเน็ตเขาสงสัยกันอะ

แต่เขาเนี่ยไม่ได้ทำนะคะก็ต้องว่า
ไปตามกฎหมายเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชม

พี่จะโพสต์อะไรที่แบบสอนคน

ระวังโดนแทงข้างหลังระวังโดนเอาเปรียบ

ไม่ดราม่าอะไรเพราะช่วงนี้ไม่มีอะไรดราม่า

พี่ก็ยกโทษให้เขาแล้วแต่ต้องขึ้นอยู่ที่เขา

เราก็อภัยให้เด็กมาแล้วอะเพราะว่า

พี่ก็บอกคุณแม่มันสายไปแล้วทำไมไม่สอนลูกตั้งแต่ตอน

ไกลเกลี่ยไปแล้วแล้วเขาไม่ยอมอะ
ไกลเกลียดไปแล้วพี่ก็ยกโทษให้แล้ว
เขาก็ไม่เอาเราก็ไม่รู้จะว่ายังไง

ตัวเราเรารู้ถ้าเราอภัยให้แล้วจิตใจเราก็สงบ